คุณผู้ชมบอกเลยว่าพนักงานไม่สนใจเลยนะ
เพราะอะไรคะมีผู้หญิงคนนึงเขาจะไปจ่ายเงินค่าน้ำมัน
พอจะไปจ่ายปุ๊บพนักงานไม่สนใจแถมด่าไวกลับมาอีก
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงไปช่วยกันดูค่ะ
ไม่มีใจตังค์ค่าน้ำมันค่ะไม่อยู่หรอ
รับเงินแทนได้ไหมคะ รับเงินแทนได้ไหมคะ

เอาจริงก็หยิ่งเนอะ
ถามอะไรก็ไม่ตอบเล่นตัว

หงิงของเขาอยู่นะ ภาษา
ภาษาของเจ้าไซเบเรียนตัวนี้คุณชนะพอจะแปลได้ไหม
เวลาเขาสื่อสารกับเราเขาถามว่าอะไร
นี่ไงอยู่ไหมคะมาจ่ายค่าน้ำมันค่ะ

เอาแล้วรับเงินแทนได้ไหมล่ะคะ

อันนี้เหมือนไซบีเรียนโดนเหยียบหางเลยอะ
แต่ดูสิคุณน่ารักน่าเอ็นดู
เราจะไม่เจอคนเราจะมาเจอสุนัขแทน
ขนมันหรือเปล่าคุณ คุณบูลลี่

โห บูลลี่ยันหมาเลยมันอาจ

คุณเก่งกับหมากับเด็กคนแก่